กรณีที่เมียหลวงถือทะเบียนสมรสนะครับบุกไปงานแต่งของสามี
ตัวเธอเองกับผู้หญิงอีกคนนึง
ล่าสุดฝ่ายเจ้าสาว เปิด ใจขอโทษ ต่อสังคมกับสิ่งที่ ทำลง ไป ตอนนี้จะเข้าไปงานคู่ข้อมือเขา กำลัง
เธอบอกว่าเธอได้รับผลจากสิ่งที่เธอกระทำลงไปแล้วครับ
คือก่อนหน้านี้ฝ่ายชายคือหมู่เป่าฮะ
หมู่เปล่าคือตำรวจยศสิบตำรวจเอกอยู่ที่สพเมืองชัยนาธ
เปิดใจขอโทษยอมรับผิดแต่เพียงผู้เดียวไปแล้วนะครับ
คุณผู้ชมครับครั้งนี้เจ้าสาวชื่อโบบ้าง
ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์เปิดเผยบอกว่ารู้จักและชอบพอกับหมู่เปล่ามาระยะหนึ่งแล้ว
ด้วยความรักที่มีให้กันจึงยอมทำในสิ่งที่รู้ตัวว่าผิดเรื่อยมา
จนกระทั่งมาถึงการจัดพิธีแต่งงานแต่เมื่อเรื่องเกิดขึ้นมาถึงขั้นนี้แล้วนะครับ
เธอก็บอกว่าเธออยากจะขอโทษสังคมขอโทษครอบครัวของทางเมียหลวง
แล้วก็ขอโทษพ่อแม่แล้วก็ญาติของเธอเองด้วย
โดยยืนยันว่าเรื่องนี้เธอกับตำรวจหนุ่มเนี่ยนะครับขอรับผิดไว้เอง
อย่าไปโทษเธอขอร้องเลยนะคืออย่าไปโทษหรือว่ามองครอบครัว
หรือญาติของเธอเนี่ยว่าไม่ดีหรือว่ารู้เห็นเป็นใจ
เพราะเธอได้รับผลกระทบจากการกระทำของเธอแล้วเธอบอกว่าทั้งอายทั้งเครียด
แล้วก็ต้องตกงานเพราะอะไรครับหลายคนคงทราบแล้ว
แต่หลายคนอาจจะยังไม่ทราบ ร้านทองที่เจ้าสาวท่านนี้ท่านทำงานอยู่
ที่เป็นนายจ้างเนี่ยนะนะฮะเขาประกาศให้เธอพ้นสภาพการเป็นพนักงานแล้วครับ
เธอบอกเธอไม่โทษใครโทษตัวเองแต่ก็ยืนยันว่าที่ทำไปทั้งหมด
เพราะความรักที่มีต่อกันส่วนอนาคตจะเป็นอย่างไรตอนนี้
เธอบอกว่าเธอยังไม่คิดยังเครียดอยู่และกังวลกับเรื่องที่เธอต้องเผชิญอยู่ครับ
อยากจะขอโทษอะค่ะ ขอโทษสังคมทุกๆคน
รวมทั้งครอบครัวของฝั่งขนุนด้วยมันเกิดจากความรักอะพี่
หนูก็รักพี่เขาอะ คบกับเปามานานแค่ไหนพอจะเปิดเผยได้ไหม
อันนั้นหนูขอไม่ตอบค่ะพี่ก็ก็เครียดอะ
ครอบครัวก็เครียดทางญาติพี่น้องอะไรก็เครียดค่ะ
คือส่วนตัวหนูเองหนูก็เครียดหนูก็เครียดอยู่นะหนูเครียดมากเลยแหละ
พี่ถามจริงว่าตอนที่คบกับเปาเนี่ยเราเรารู้ใช่ไหมว่าเขาเขาเขามีเขามีเมียอยู่
อันนั้นหนูหนูขอไม่ตอบค่ะพี่
คืออย่างที่เจ้าสาวคนนี้บอกไปว่าอย่าไปกระทบถึงครอบครัวเลย

คือมันมีช่างแต่งหน้าที่แต่งหน้าให้เธอเนี่ยฮะ
เอารูปที่แต่งหน้าเธอไปลงโพสต์
หมายถึงเป็นการรีวิวผลงานการแต่งหน้าเจ้าสาว
แล้วคนในโลกโซเชียลกลับไปด่าช่างแต่งหน้าคนนี้ด้วย
แต่งหน้าให้มันทำไมอย่าไปทำให้มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้
คือช่างแต่งหน้าต้องออกมาโพสต์ชี้แจงว่า
มันคือการทำงานการไปแต่งหน้าคนคนหนึ่ง
จะรู้ไหมว่าเขาไปแย่งของใครมาหรือเปล่า
แค่โพสต์รีวิวว่าเออแต่งหน้าผู้หญิงคนนี้แล้วผลงานเป็นแบบนี้
กลายเป็นว่าตอนนี้ช่างแต่งหน้าโดนทัวร์ลงนะฮะ
แล้วคนก็ไปต่อว่าต่อขานกันไปมากมาย
ก็เลยขอว่าก็อย่าไปบุคคลที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น
แยกแยะให้ออกด้วยนะคะ ครับ

คุณจอยเป็นภรรยาคนที่บุกไปงานแต่งไงฮะ
หลังจากฟังเสียงสัมภาษณ์ของคุณโบเมื่อสักครู่บอกว่า
จะได้ยินคลิปเสียงนี้เป็นครั้งแรกนะ
ฟังแล้วตกใจใจเต้นกว่าตอนบุกไปงานแต่งอีก

แล้วก็ที่นักข่าวถามว่ารู้ไหมว่าเปล่ามีภรรยาอยู่แล้วเนี่ยนะ
คุณจอยเธอบอกว่าเขาจะไม่รู้ได้ยังไง
คุณจอยบอกว่าคุณจอยเคยไปเคาะประตูถึงรีสอร์ทมาแล้วนะฮะ
แสดงตัวมาแล้วทุกอย่างส่วนคนอื่นจะรู้หรือไม่นั้น

ส่วนคำขอโทษนี่สิครับคุณผู้ชมฮะ
เธอบอกว่าขอเปลี่ยนเป็นการกระทำได้ไหม
ตอนนี้ทุกอย่างมันสายไปหมดแล้ว
เธอบอกว่าขอเปลี่ยนจากคำขอโทษเป็นเงินสดสักสามแสนบาท
และอยากจะฝากบอกว่าความถูกใจกับความถูกต้องมันไม่เหมือนกันฮะ

ความถูกใจกับความถูกต้องมันไม่เหมือนกัน
เราต้องเลือกความถูกต้องมากกว่าความถูกใจ
คือคุณจะบอกว่าคุณรักใครก็ได้ใช่ไหม

รักใครก็ได้แต่ต้องไม่ใช่ผัวคนอื่น
เพราะว่าถ้ารักผัวคนอื่นก็จะต้อง

มันถึงขั้นเนี่ยต้องคุณต้องมาเสียเงินเนี่ย
มันก็ไม่ใช่แล้วคุณต้องเสียหายคุณต้องอาย
คนอื่นอย่างนี้มันไม่น่าจะให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
ผู้หญิงทุกคนไม่มีใครอยากเสียใจหรอก
เรามีหลายชีวิตที่เสียใจแล้วเราก็ได้รับผลกระทบมากมากเหมือนกัน

ย่ำยีมากแล้วแบบลูกก็มีผล
จากคำขอโทษเปลี่ยนเป็นการกระทำได้ไหม
ที่ผ่านมาเขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาอยากจะขอโทษเราเลย
ที่ผ่านมาเหมือนเขาทับถมเราตลอด
เหมือนเขาเยาะเย้ยเราตลอด
เขาพยายามที่จะเอาชนะเรา
ถ้าการกระทำของเขาที่ผ่านมานะ
เป็นการที่เขาให้เกียรติเรา
เขาฟังในสิ่งที่เราพูดสิ่งที่เราเตือน

คำขอโทษที่เขาให้มามันคือความจริง
แต่มาขอโทษตอนนี้มันสายไปหมดทุกอย่างแล้ว อืมนี่ฮะ ทีนี้เนี่ยหลังจากที่เหตุการณ์มันผ่านพ้นไปแต่คุณผู้ชมคงจำได้ว่าจะมีคลิปคลิปหนึ่งที่มีคุณแม่ของหมู่เปา เดินเข้าไประหว่างที่หมู่เปากับเจ้าสาวนั่งรับพรจากพระสงฆ์อยู่แล้วแม่ก็ทนไม่ไหวไปผลักหัวเหมือน อ่า อืม ครับ ช็อตเนี้ย
ตบศีรษะลูกชายตัวเองไปนะฮะแล้วก็ได้แฮชแท็กไปแม่ผัวแห่งชาติ แม่สามีในดวงใจอะไรก็ว่ากันไปถามว่าแม่เขารู้สึกไหม เออ
เขาก็รู้สึกเขาก็เสียใจที่ทำแบบนั้นต่อหน้าพระสงฆ์

ก็เลยต้องพากันไปขอขมาพระสงฆ์ที่อยู่ในคลิปนี่แหละครับ

คุณแม่เดินทางไปพร้อมกับภรรยาของลูกก็คือสะพ้ายนะ

ก็เป็นถึงเจ้าอาวาสด้วยนะครับ
ที่บุกเข้าไปทำแบบนั้นต่อหน้าพระนะครับ
ซึ่งก็มารู้สึกว่ามันไม่เหมาะสมหรือเปล่า
ทำให้ทางแม่เองและครอบครัวก็กินไม่ได้นอนไม่หลับไม่สบายใจ

พระครูสมุพงยศพระยาโนนะฮะซึ่งเป็นท่านเจ้าอาวาสวัดท่าชัย
แล้วก็บอกว่าขอคำมากับสิ่งที่ได้ทำลงไป
โดยที่ไม่ทันยั้งคิดยอมรับว่าเหตุการณ์ที่ทำไป
เพราะเพราะแม่เองก็โกรธอะเนอะขาดสตินะฮะ
แต่มันก็มีจังหวะนะฮะที่หลวงพ่อท่าน
คือในคลิปเนี่ยจะมีจังหวะที่คุณแม่พอตบเสร็จปุ๊บ
พระท่านยกมือเหมือนให้แม่ออกไปก่อน
บอกว่าจังหวะนั้นสติแม่กลับมาแล้ว
ว่าเฮ้ยพระอยู่นี่นะอะไรแบบนี้
ฟังเสียงคุณแม่ครับ
ตอนที่หลวงพ่อทำมืออย่างนี้ที่หนูแงะไปอะ
พอหลวงพ่อทีแรกหนูเห็นแล้วหลวงพ่อทำท่ามองตาหนูก็
ยังไงต่อดีวะมาถึงขั้นนี้แล้วก็โพะเข้าไปอีกทีนึง
แล้วจะนั่นมืออีกทีเห็นหลวงพ่อทำอย่างนี้
หนูก็เลยหลวงพ่อห้ามต้องเดินออกไปค่ะหลวงพ่อ
ตอนนั้นชักเริ่มมีสติแต่ที่ออกไปข้างนอกก็เริ่มคิดว่า
เราทำไมทำได้ถึงขนาดนี้แต่แต่ก็แต่ก็คือ
มันสั่นไปหมดทั้งตัวแล้วหลวงพ่อนะเวลานั้นคือเราไม่
คือเราไม่คิดว่ามันจะเป็นเป็นลูกเป็นลูกอะไม่คิดเลยอะ
วันนี้มากราบขอเข้ามาค่ะด้วยความรู้สึกผิดจริง
ผิดจริงจริงค่ะแต่มันถึงตอนนั้นแล้วมัน
คือมันระงับอารมณ์ไม่อยู่อะค่ะหลวงพ่อมันไม่อยู่จริง
อาตมาเข้าใจในความรู้สึกของคนเป็นแม่นะโยมนะอาตมาไม่แบก
หนักนะอโหสิกรรมให้โยมและเข้าใจ คือคือเราเข้าใจคุณแม่ของหมู่เปล่านะ
คุณผู้ชมครับในงานแต่งของหมู่เปล่ากับเจ้าสาวคนนั้นน่ะ
ไม่มีญาติฝ่ายเจ้าบ่าวเลยแม้แต่คนเดียวนะ มีแต่ฝั่งเจ้าสาวแล้วก็มีโต๊ะประมาณสักสิบโต๊ะได้ ครับ
ก็ไม่มีญาติคือแม่เขาก็ไม่ได้ไปพ่อเองก็ไม่ทราบเรื่องก็เลยโกรธเป็นธรรมดา
อืมทีนี้พอขอเข้ามาเสร็จปุ๊บพระครูท่านก็บอกว่าคือ
อัตมาเข้าใจความรู้สึกโยมนะที่แบกหนักหมายถึงว่าโยมโยมไม่ได้แบกหนักก็คือก็ระบายไป
แต่ว่าอยากจะให้โอโหสิกรรมกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วกันไม่ต้องเครียด
แม่ทำหน้าที่ตัวเองได้ดีแล้วเพราะโยมคือแม่เขา
แม่เนี่ยที่เข้าข้างสิ่งที่มันถูกต้องไม่ได้เข้าข้างลูกพระท่านบอกว่าแม่แบบนี้หายาก
เพราะส่วนใหญ่แม่ก็จะเข้าข้างลูกตัวเองหลังจากนี้ก็บอกว่าค่อยคิดค่อยทำ
แยกแยะให้ถูกแล้วกันว่าอะไรควรไม่ควรอันนี้พระท่านบอกนะครับ
ส่วนกระแสโซเชียลล่ะคุณแม่ที่มีการยกย่องให้คุณแม่โอ้โหเป็นแม่ผัวแห่งชาติ
แม่ผัวในดวงใจคุณแม่ก็บอกว่าก็ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจมา
แม่ต้องทำสิ่งที่มันถูกต้องแม้ลูกแม่ทำผิดก็ตามก็ต้องตักเตือนไม่เข้าข้าง
แต่สิ่งที่ทำให้ตอนนี้ยังรักลูกเหมือนเดิม
จริงแล้วแม่ยังรักลูกเหมือนเดิมรักสุดหัวใจแล้วก็ให้อภัยลูกเสมอ
ถ้าลูกจะกลับมาแม่ก็ยินดีนะฮะแล้วแม่ได้ฟังเสียงที่หมู่เปล่าให้สัมภาษณ์
ตอนนี้ผมไม่ขอเลือกฝ่ายไหนผมขออยู่ตรงกลางไม่อยากเลือกใคร
แม่ได้ยินแล้วสุดท้ายแม่บอกว่าถ้าเกิดลูกพูดอย่างนั้นแม่ปล่อยแล้วกัน
เพราะถือว่าโตแล้วไม่ตัดสินใจแทนแล้วตัดสินใจเองว่าจะจะกลับมาอยู่กับครอบครัวไหม
จะเลือกผู้หญิงคนนั้นก็แล้วแต่ส่วนจอยคือสะพ้ายกับหลานสองคน
แม่ก็จะดูแลตลอดไปอนาคตจะหย่ากันไหมก็เป็นเรื่องของอนาคตให้ลูกเป็นคนตัดสินใจ
เพราะว่าถือว่าแม่ก็ทำดีที่สุดแล้วอะไรแบบนี้นะครับ
ยังไงแล้วก็อย่างที่เราบอกว่าเหตุการณ์นี้ไม่มีใครไม่เสียใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น นะครับ
แต่ตอนนี้นะในโซเชียลเขามีการแชร์คลิป
ตำรวจจะไปเข้าเวรอะ
ภรรยาก็บอกเข้าเวรจริงเปล่า เออ

ใครเห็นพี่เบิร์ตอยู่ที่ไหนนี่บอกได้นะ